ไปดูความน่ารักกันที่ทั่วประเทศกันดีกว่า
ที่ใต้ก็มีที่ยาราที่ระยองก็มีความน่ารัก

ไม่ความสาวเนี่ยผมเก็บไว้ก่อน

ที่ระยองนะครับมีเขาเรียกว่ากระลอกกับแมว
ส่วนที่ใต้นะครับ คู่หูต่างวัยลิง
ลิงนะครับสองตัวนะครับช่วยเจ้านายนะครับครับ

ลิงตัวแรกชื่อว่าแมะฮาโรเพศเมียอายุ สิบสอง ปี
ส่วนอีกตัวคือฮาโรเพศผู้หนึ่งปีนะครับ
ทั้งคู่เป็นลิงของนายอับดุลลาเต๊ะมะยูโซะ

และรับจ้างนำลิงเก็บสตอและผลไม้
ในพื้นที่ตะบนกาลออำเภอรามันจังหวัดยารา

นายอับดุลลาเต๊ะบอกว่าเจ้าลิงคู่หูต่างวัย

ยังมีความสามารถในการเก็บผลไม้และสตอ
รวมถึงกำจัดกิ่งกาฝากบนต้นไม้ได้เป็นอย่างดี
โดยทุกวันนะครับจะมีชาวบ้านและเจ้าของสวน

ลักษณะบางต้นอยู่ริมหน้าผา
จึงต้องให้ลิงทั้งคู่ไปช่วยเก็บสตอพร้อมกัน
ทั้งสองตัวก็สามารถเก็บสตอได้รวดเร็วนะครับ

วันละ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว
นายอดีศรจะปะแกะขออภัยนะครับ
จะปะกิยาลูกเขยของนายอับดุลลาเต๊ะ
เล่าถึงวิธีฝึกลิงว่า
เริ่มแรกจะให้ลิงปีนเก็บลูกมะพร้าวก่อนนะครับ

ก็จะนำลูกมะพร้าวไปแขวนไว้บนต้นไม้

สุดท้ายเมื่อลิงมีความคล่องแคล่วว่องวัย
ก็สามารถช่วยเก็บผลไม้และสัตว์ต่อได้

โอ้โหนี่คือเจ้าตัวเล็กเนี่ยเจ้าฮาโลเนี่ยหนึ่งปีเองนะ

กว่าเขาจะโตนี่คือช่วยเหลือได้อีกเยอะเลยค่ะ

ระยองเนี่ยเขาก็มีสัตว์เลี้ยงน่ารักแสนรู้สองตัวค่ะ
นี่อุ้มมาอยู่นี่นะคะแล้วเห็นที่อยู่บนบ่านั้นไหม
เอาตัวอยู่บนบ่าก่อนค่ะตัวอยู่บนบ่าคือกระรอกเพศผู้
อายุห้าปีแล้วชื่อว่าเจ้าโดนัท
ส่วนที่อุ้มอยู่เมื่อกี้เป็นแมวเพศผู้อายุสองปีชื่อเจ้าไมโล
สองตัวนี้เขาก็เลี้ยงไว้ที่บ้านพักที่หมู่บ้านศักดิ์ทิพย์หนึ่ง

เจ้าของก็นี่แหละคุณลุงพายับจุ๋ยสกุล
บอกว่าผมเนี่ยนะมีอาชีพรับซักเสื้อผ้า
เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนเนี่ยจะต้องพาเจ้าโดนัทไปด้วย
เจ้าโดนัทเนี่ยคือกระรอกเพราะว่ามันชอบเที่ยวเล่นไงคุณ

พายับก็เล่าอีกว่าเจ้าโดนัทมันตกลงมาจากหลังคาบ้านครับ

เขาจึงเอามาเลี้ยงเรื่อยมา

ส่วนผลไม้ที่เจ้าโดนัทชอบมากที่สุดก็คือทุเรียน
ทุเรียนแถมยังชอบกินเครื่องดื่มชูกำลังอีกด้วย

จากนี้นะครับเจ้าโดนัทยังมีคู่ซีในบ้านก็คือเจ้าไมโล
ซึ่งความแสนรู้ของเจ้าไมโลก็คือชอบเคลียร์คออยู่บนหน้าอก

คือนวดได้แมวนวดได้นี่ไม่ได้นวดได้ทุกตัวนะคุณ
แล้วแต่เขาฝึกมาแล้วเนี่ยเจ้าไมโลมันนวดได้ด้วย
นวดแบบสบายๆเจ้านายก็ดีใจแล้วครับผ่อนคลายไปเรื่อยนะครับ
นายพายัพนอนพักผ่อนก็จะกระโดดมานวดทันที
แถมยังนวดได้นานครั้งละ ห้าถึงเจ็ด นาที
แต่หากมีคนมาจ้องมองมันจะไม่ยอมนวดนะครับ
ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นายพยับบอกว่า
ยืนยันว่าไม่เคยสอนหรือฝึกให้เจ้าไมโลมาก่อนนะครับ
คุณพยับบอกตอนนี้นะครับหลังจากเล่ากันต่อต่อปากนะครับ

จริงเหมือนเขาจะขัดเล็บเหมือนเขาจะเกาเล็บ

เขาจะแบบไม่เก่าไม่เอาเล็บออกมา

ทำไมแมวที่บ้านนี่เอาเล็บออกมาประจำเลย